ทีนี้มีการตั้งคำถามกันเยอะค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ถามว่าทำไมสูบก็เยอะ

ทำไมเราไม่ชนะมวลน้ำที่มันไหลเข้ามา

น้ำที่มันไหลเข้ามาในถ้ำมันเยอะจริง
เฉลี่ยชั่วโมงละประมาณ ยี่สิบห้า คิว

เราตรวจสอบให้นะครับอย่างครอบคลุมวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเราเริ่มต้นกันด้วย

สำหรับทุกฝ่ายที่กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่นะฮะ

ล่าสุดเนี่ยนะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทาน

แล้วก็มีการให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน
ให้กับทุกหน่วยงานด้วยเนี่ยนะคะ
พลอากาศตรีจักรพงศ์หอมไกรลาศ

การให้ความช่วยเหลือกลุ่มเด็ก
แล้วก็โค้ชรวม สิบสาม ชีวิต
ที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงแห่งนี้
รวมถึงไปตรวจสอบความเรียบร้อย

เพื่อผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ได้รับประทานเอาเรี่ยวเอาแรง

โดยมีจิตอาสาเราทำความดี

นำอาหารไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่
ทุกหน่วยงานแล้วก็รวมทั้ง

ทรงห่วงใยกลุ่มผู้ประสบภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ยังคงปฏิบัติงานแข่งกับเวลาทุกคน
พระราชทานกำลังใจขอให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ติดตามค้นหาผู้ประสบภัย
ช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย
โอกาสนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพระองค์ได้พระราชทานเสื้อกันฝนจำนวน สองพัน ตัว
แก่นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
เพื่อนำเสื้อเหล่านี้ไปมอบให้กับผู้ปฏิบัติงานสวมใส่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าระหว่างการปฏิบัติงานเนี่ยสายฝนก็ยังคงโปรยปลายลงมา
ซึ่งบรรยากาศนี้ก็สร้างความปลาบปลื้มแล้วก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะ
ก็ถือว่าเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับทุกฝ่ายนะครับที่กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่